หายเงียบไปหลายงวดพอสมควรนะครับ
แต่คราวนี้มีเสียงมีตัวเลขออกมาบ้าง
บอกว่าเน้นนะฮะไปเลขอะไรนะ

เดินทางก็นอกจากไปขอเลขในสถานที่ต่างแล้วนะครับ
ผมจะพาคุณผู้ชมไปดูที่นี่นะครับ
น้ำผู้เจ็ดสีที่ชาวบ้านเข้าไปกราบไหว้ขอพร

สถานที่แห่งนี้ตั้งอยู่ในเขตอุทยานแห่งชาติ
ศรีลานาตำบลแม่หอพระอำเภอแม่แตงจังหวัดเชียงใหม่
โดยน้ำผู้เจ็ดสีเกิดจากน้ำที่ผุดขึ้นมา

น้ำก็จะมีแรงดันขึ้นมาจากผิวน้ำ

ก็จะเกิดเป็นประกายเจ็ดสีเหมือนรุ้งกินน้ำเลย
ปัจจุบันมีน้ำน้อยในช่วงหน้าแรง

ชาวบ้านที่มีความเชื่อยังพากันไปกราบไหว้
ขอโชคขอลาบจากสารเพียงตา

เพื่อความเป็นสิริมงคลแต่น้ำสีสวยนะ
เมื่อสักครู่นี้นี่ใสเชียวนะครับ
ส่วนทางด้านของนายปรีดาพัฒนาถาบุตรอดีตรัฐมนตรี
คุณพ่อของพลตำรวจตรีนิธิพัฒน์พัฒนถาบุตร
ผู้บังคับการ อำนวยการตำรวจภูทรภาคห้า
ระยะหลังบอกคุณผู้ชมไปว่าเงียบหายไป
เนื่องจากคำนวณเลขหวยตามหลักโหรศาสตร์
คลาดขึ้นไปบ้างนะฮะในบางงวด
แต่ว่างวดนี้อดีตรัฐมนตรีปรีดาคำนวณเลขโหนดวงดาว
และบอกให้ลูกหลานไปหาซื้อเลขสามหลักสิบนะครับ

ทำให้เลขดังกล่าวถูกกว้านซื้อจนเกลี้ยงแผง
ขณะที่พลตำรวจตรีนิธิพัฒน์ก็เตือนลูกน้องบอกว่า

อันนี้ลูกชายบอกอย่าเพิ่งงมงายเรื่องนี้
แต่ขอให้ตั้งหน้าตั้งตาทำงานดีกว่านะครับ